คลายล็อกเสร็จปุ๊บนะคะวงการบันเทิงก็เริ่มจะเปิดกองละคร

ค่ะ ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะจริง ๆ แล้วนะคะ เรื่องเล่าเนี่ยมันเกิดมาสักพักหนึ่งนะคะไม่

ค่ะคือเรื่องมันเล่าเกิดจากนางเอกท่านหนึ่ง

แล้วก็เล่นภาพยนตร์โอ้โหโด่งดังกันแบบมากมาย

เอาให้เต็มไปเลยจะได้ทายให้มันถูกบ้าง

ซึ่งนะคะก็เป็นเรื่องเล่าก่อนหน้านี้ค่ะ
คือเธอเนี่ยคือก่อนหน้านี้มีแฟนเป็นพระเอกซุปตานะคะ

ได้ไปเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง

ซึ่งเรื่องนี้ก็เล่นกับพระเอกดังเหมือนกัน
แต่พระเอกดังคนนั้นเอาออกไปก่อนไม่เกี่ยวนะคะ
คือมันเกี่ยวตรงที่ว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้มีผู้กำกับมาสเซอร์

แล้วปรากฏว่าเธอก็เผลอใจ

คือหลายคนไม่เชื่อเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ

ดิฉันบอกให้คำนึงหมวยด้วยละกัน

คือนางเอกคนนี้ก็มีแฟนเป็นพระเอกซุปตาอยู่แล้ว

คือดังมากคนนี้คือแบบว่าถ้าพูดชื่อน่ะทั้งเรือและเชอรี่กรี๊ดแน่นอน
พระเอกซุปตาเนี่ยเขาอยู่ค่ายเดียวกันไหมพี่แจ๊ค

คือเอาพูดกันตรงนะคะถ้าเล่าเท้าความกันไปนางเอกคนนี้กว่าจะดังได้

คือผู้ชายมีชื่อเสียงมากกว่า

แต่ว่าไล่ไล่ตามกันมาโดยมีเหมือนแบบว่า
ผู้ชายเนี่ยเขาดังแล้วก็เหมือนแบบฉุดกันดังดังขึ้นอย่างนี้ใช่
ใช่ก็เลยได้ไปเป็นนางเอกหนังเรื่องนี้
แต่ใช่ว่าจะรู้แบบว่าบุญคุณของพระเอกที่เป็นแฟนเรานะคะ

กลับไปแอบเผลอใจกุ๊กกิ๊กกับพระเอกมาเจอ

เขาอายุห่างกันมากไหมระหว่างผู้กำกับกับนางเอกคนนี้
ไม่ห่างกันมากก็คือวัยรุ่นเลยอะ เออ ไล่ๆกันมา
มาโฟกัสกันต่อที่พระเอกซุปตา
เอาจริงบ้านเราพระเอกซุปตาเยอะคุณผู้ชม
ถามพี่แจ๊คก่อนว่าไอ้คำว่าซุปตาที่มันค้ำคอกันอยู่เนี่ยนะ
มันมีลักษณะพิเศษอื่นที่มันแบบเจาะจงเข้าไปอีกไหม

พระเอกซุปตาคนที่ว่านะคะก็เป็นพระเอกซุปตาสายแฟชั่นอีสาน
นี่ตรงที่เราเล่าเลย

ทั้งพ่อทั้งพี่สาวก็อีสาน

ได้ยินประโยคนี้สะดุ้งกันแล้วกันแม่เอ้ย
ใช่นะคะแล้วก็เรื่องเขาโอ้โหเมาส์กันแบบว่า

เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
นางเอกคนนี้เลิกกับพระเอกซุปตาสายแฟชั่นอีสานไปเลย

ใช่เลิกไปแล้วแล้วตอนนี้มีแฟนใหม่นะ

ก็เก็บเอาไว้ในใจ ที่ที่เลิกไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าจับได้ หลักฐานมันอยู่ในไลน์ นะคะ ซึ่งนะคะพอมันก็เลิกลากันไป เก็บเอาไว้ในใจอีก อ๋อ ตายแล้ว
นางเอกสวยมวยแซ่บคนนี้นะคะก็ไปมีแฟนใหม่เป็นไฮโซ
แต่ว่าดันทำพฤติกรรมแบบนี้อีก เธอกำลังจะเป็นนางเอกนะคะ ละครแบบเป็นนางเอกเต็มตัวอีกครั้งหนึ่ง
นะคะแล้วเขาก็แววว่าเนี่ยแหละค่ะก็ไปตีซีกับภูมิกับอีกแล้ว
ไฮโซคนนี้มีอะไรเกี่ยวพันกับวงการบันเทิงอะไรบ้างไหม คุณผู้ชมคะไฮโซท่านนี้นะคะ
เคยเป็นแฟนของนางเอกชื่อดังอีกคน
ที่พูดชื่อปุ๊บนะคะรู้จักปั๊บ

จริงสปอนเซอร์รายการเราต้องมีแล้วนะยาดมยาดม
แต่ว่าอยากให้โฟกัสที่สามตัวละครแล้วกันนะคะ
ก็คือนางเอกนะคะหมวยสวยแซ่บ
ภูมิกับมาสเซอร์แล้วก็พระเอกซุปตา

ว่าสามคนนี้มันอีลุงตุงนังกันอยู่นะคะ
ก็คือหลักฐานล่าสุดเลยนะมันแยก

ปรากฏว่าไปถ่ายต่างจังหวัดนะคะ

คืออะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมโป๊แตกตรงที่ว่า

ประตูห้องเช่า

เรียบร้อยเหมือนเชอรี่เลยอะเรียบร้อยนี่จะเข้าเชอรี่จะเข้าห้อง
ฉันถอดรองเท้าแล้วยกเข้าไปในห้องด้วย

ซึ่งตอนนี้แฟนไฮโซคนล่าสุดยังไม่รู้นะคะ

นี่แหละค่ะนำเสนอผ่านรายการไปเลยค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยายว่ากันไปนะคุณผู้ชม
แต่ว่าที่มาเล่าเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่
คือมันมันมีหลักฐานชัดเจนแหละนะคะแล้วก็

อย่าไปทำแบบนี้มีแฟนแล้ว

แล้วก็อย่าไปแบบคือแอบทรงแอบแซ่บอะไรอย่างนี้
ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะภูมิกับคนล่าสุดก็มีแฟนอยู่แล้วด้วย

เมื่อกี้พี่แจ๊คบอกว่านางเอกสาวหน้าหมวยสวยแซ่บ
เห็นบอกว่าลักษณะสุดทรงองค์เอวเธอเนี่ยสูงด้วยหุ่นดีด้วย

บ้านเกิดก็คือสุรินทร์วันนี้ก็ให้ช่อช้างไปเลย
นางเอกสูงยาวหน้าเก๋ตัวย่อชอช้าง
ใบ้ขยายเพิ่มนิดนึงคือหน้าหมวยด้วย
หน้าเก๋หุ่นดีหน้าหมวยเขาเคยเดินแบบด้วยไหม

ในแฟชั่นแบบว่าสำคัญสำคัญไหม?

เห็นไหมก็บอกแล้วมันมีหลักฐานคุณผู้ชม ทำไมวันนี้ฉันไม่รู้อะ เออแล้วก็เหมือน
มือนเขาไม่ได้มีผู้กำกับด้วยมั้งเขา
แบบว่ากับนักแสดงเขาก็ ก็ใช่ไงก็แฟนเก่าที่เลิกอะเพราะว่า อะ อ่า อะดูเหมือนเมาส์กันหลังบ้าน คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมถ้าแบบเท้าความกันไป
เล่ารายละเอียดนิดนึงละกันคือตอนที่เลิกตอนนั้นอะอันนี้อันนี้กับพระเอกคนแรก

คนมองว่าแบบว่าคือแบบไปทิ้งผู้หญิง

นี่คืออย่างนี้เล่าต่อคือว่าตอนที่เลิกตอนนั้นอะ
คนจะมองว่าผู้ชายไม่ดีว่าแบบไปทิ้งผู้หญิง

แล้วปรากฏว่าคือผู้ชายก็มีแบบว่าผู้หญิงคนอื่นมี
มีแฟนใหม่แต่เป็นน้องที่น่ารักมาก
คนก็จะไปโจมตีว่าโอ๊ยตายแล้ว

คือการที่ผู้ชายจะมาออกมาพูดว่าแบบ

แต่ว่าคือสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในสังคมแล้วมันปิดไม่
ค่ะ ของแบบ นี้ เชื่อเถอะ มันเป็นงูกินหางด้วยนะ และเดี๋ยวมัน คือมันเอาใบบัวมาปิดก็ไม่มี ช้างตาย ทั้ง สุภาษิตไทยไง ตัวพี่แจ๊ค
ก็จะวนกลับเรื่องราวมาที่เดิมนั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่าทำเลย เนี่ยพอรู้เยอะแล้วก็สุภาษิตมาเยอะ ท้ายที่สุดแล้วก็อยากจะบอก
แค่บอกว่าเหมือนเสียเชนบอกรักษาสินห้าไว้นะคะ
เราจะได้เจริญกันเติบโตเกิดขึ้น

ไม่หรอกอันนี้คือมาเล่าเตือนสติ

แซ่บกันซะเหลือเกินซะเหลือเกินนะคะ
แป๊บนึงเปิดดูก่อนมีอะไรอัปเดตบ้างนะ